สำหรับเรื่องของกำหนดการพิธีศพในพระบรมราชานุเคราะห์ให้กับผู้เสียชีวิตทั้ง สามสิบหก ศพ
ซึ่งก็ไม่ได้รวมผู้ก่อเหตุนะคะก็จะจัดที่วัดศรีอุทัย สิบเอ็ด ร่าง ครับ
วัดราชสามัคคี สิบเก้า ร่าง แล้วก็วัดเทพมงคลพิชัย หก ร่างนะคะ
กำหนดสวดพระอภิษฐรรมเนี่ยจะเป็นเวลา สาม วันค่ะ คือวันนี้วันแรก แปดถึงสิบ ตุลาคมนะคะ
แล้วก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ โดยเจ้าหน้าที่จะสร้างอิฐบล็อกชั่วคราว
เท่ากับจำนวนของผู้เสียชีวิตเพื่อใช้เป็นเชิงตะกอนในการเผาศพ
ซึ่งก็จะเป็นการเผาหลอกที่บริเวณสนามย่าหน้าวัด
เพราะเตาเผาศพมีไม่เพียงพอนะคะ
จากนั้นครอบครัวผู้เสียชีวิตสามารถรับร่างไปประกอบพิธีต่อ
หรือดำเนินการตามความประสงค์ของญาติต่อไปได้
ส่วนเมื่อคืนนี้ค่ะหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจ
พร้อมให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิต
แล้วก็เข้าเยี่ยมผู้บาดเจ็บตามโรงพยาบาลต่าง
ก่อนที่จะกลับเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ได้ให้กำลังใจครอบครัวผู้บาดเจ็บด้วยนะคะ
ลองไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันสักนิดนึงค่ะ
เบื้องต้นมีรายงานว่าพรุ่งนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์มีกำหนดการเดินทางไปร่วมฟังสวดพระอภิธรรมศพนะคะ
และ สิบเอ็ด ตุลาคมหลังเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์ก็จะนำคอรมอไปร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษด้วยค่ะ